เอ้าคุณผู้ชมฮะเรื่องของปัญหาโรงงานขยะ
สมัยผมเป็นนักข่าวเนี่ยผมทำเรื่องนี้
คือผมสรุปได้เลยว่ามันเป็นปัญหาโลกแตก

นี่ยังไม่ทันถามเลยนี่มันคือปัญหาโลกแตกครับ
คนใช้ขยะทิ้งขยะแต่ถ้าโรงงานขยะจะไปตั้งข้างบ้านไม่เอา
แต่โรงงานขยะที่จะไปตั้งตรงไหนก็ตามมันต้องทำให้ถูก
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ไปเจอเนี่ยคือมันมีรอยรั่วนะครับ
จะตั้งใจทำไม่ถูกหรือทำถูกอีกเรื่องหนึ่งที่เพชรชบูรณ์
ชาวบ้านก็ทนไม่ไหวเนี่ยเหม็นนะฮะเหม็นเน่าจากกองขยะเนี่ยนะครับ
คือเป็นโรงงานกำจัดกากขยะของบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะของบริษัทเอกชนเนี่ย
มาตั้งอยู่ใกล้ชุมชนชาวบ้านบอกฉันไม่ไหวแล้ว
เอายางรถยนต์ไปจุดไฟเผาประท้วงเลย ค่ะ นี่เขาออกมา
ก็เลยไม่รู้จะทำไงเลย ก็รอดูชาวบ้าน นะครับ ชาวบ้านก็จะประมาณนี้ครับ
ก็คือเขาไม่พอใจครับคือทนมานานแล้วครับ
เห็นไหมล่ะทนมานานแล้วนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ
แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่เป็นการเผายางรถยนต์ประท้วงของชาวบ้านหมู่สี่
ตะบนคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่บ้านม่วงชุม
เป็นหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักมานานหลายปี
จากการส่งกลิ่นเหม็นเน่าของเศษขยะนะฮะจากการรับซื้อ
แล้วก็กำจัดกากขยะอุตสาหกรรมของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เขาบอกปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนเจ็บคอแสบจมูก
แต่ไม่ได้ผลโรงงานก็กลับมาเปิดอีกแหละ

โดยการนำของผู้นำชุมชนนัดหมายมารวมตัวกันเอายางรถยนต์มานะฮะ
จุดไฟเผาปากทางเข้าโรงงาน

นะฮะนี่โอ้โหจังหวะนี้
มันพีคตรงรถขยะเข้ามาตรงพอดีนี่แหละ
นายกริจคงเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
เปิดเผยบอกว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ย
ชาวบ้านเนี่ย เคยมาร้องเรียนแล้วหลายครั้ง
แล้วก็สั่งการให้ปรับปรุงแล้วหลายครั้งเหมือนกัน
แต่ก็ยังปล่อยให้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนอีก

สั่งให้ในอำเภอศรีเทพและอุตสาหกรรมจังหวัดไปลงพื้นที่สิ
ไปเจรจากับชาวบ้านซิกับโรงงานซินะฮะ
รวมทั้งให้ดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบและตามกฎหมายนะครับ
โรงงานสร้างความเดือดร้อนกับประชาชน
ถ้ายังทำอยู่นะแก้ไขซะ
ถ้าแก้ไขไม่เสร็จชาวบ้านยังเดือดร้อนเหมือนเดิมนะ
ก็จะเสนอให้ปิดโรงงานเลยโอ้โหผู้ว่าเด็ดขาดจริง

คือเรื่องของความเหม็นกับเรื่องของ กลิ่นกับเสียงเนี่ย
คุณผู้ชมฮะมันไม่มีตัวชี้วัด
ผมอาจจะชอบทุเรียนปุ้ยอาจจะชอบทุเรียน
ก๊อฟอาจจะไม่ชอบกลิ่นทุเรียนก็ได้
ขยะฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันนะครับ
ยังไงก็ตามผมบอกแล้วว่ามันเป็นปัญหาโลกแตก
เมื่อไหร่ที่เรายังใช้ยังทิ้งอยู่นะฮะ
แต่โรงงานคือกำจัดขยะเนี่ยมันยังมีไม่เพียงพอเนี่ย
เราจะทำยังไงกันดีครับประเทศไทยนะฮะ